เอ้ยตัวอะไรอะคะอู้ยึกยักยึกยือเต็มไปหมดเลยว้าย
กำลังจะเข้าบ้านดิฉันด้วยคุณผู้ชมมาช่วยดิฉันก่อนค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานต้นสัปดาห์กันแล้วนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศค่ะช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมนะคะ
ก็อาจจะทำให้เกิดมีแมลงศัตรูพืชต่างเนี่ย
เข้ามาป้วนเปี้ยนบุกทำลายเข้าของเครื่องใช้บ้านเรา
ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญได้นะคะแต่วันนี้ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้บอกว่าพระอาทิตย์จะตั้งฉากตั้งตรงกับกรุงเทพมหานคร
ใครที่ออกแดดตอนเที่ยงวันเนี่ยจะไม่เห็นเงาศีรษะของตัวเองนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะร้อนที่สุดเพราะว่ายังมีปัจจัยอื่น
นั่นก็คือเรื่องของลมอยู่ตรวจสอบกันหน่อยแล้วกัน
เห็นนะคะว่ามีกลุ่มเมฆปกคลุมอยู่กระจายตามแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
ตั้งแต่ตอนบนคือภาคเหนือไล่ลงมาภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะ
ปัจจัยหลักหลักนะคะที่ทำให้อากาศแปรปรวนตอนนี้นะคะ
ก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะที่ปกคลุมทะเลจีนใต้รวมไปถึงตอนบนของประเทศ
มันยังคงมีกำลังปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานนะคะ
ทำให้บริเวณภาคอีสานฝนไม่ตกแต่ขณะเดียวกัน
ปะทะอากาศร้อนกับอากาศเย็นอยู่แถวภาคเหนือแล้วก็ไล่มาแถบตะวันตก
เพราะฉะนั้นนะคะนับตั้งแต่เช้ามาหกโมงเจ็ดโมงสิบโมงเนี่ยฝนเริ่มตก
จริงภาคเหนือตกมาตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ไล่ลงมา
ส่วนวันนี้เป็นทั้งวันเป็นอย่างไรกันบ้างตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมกัน
การกันหน่อยนะคะถ้าเทียบสัดส่วนแล้ว
วันนี้ภาคเหนือตกมากที่สุดถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ภาคอีสานตกน้อยที่สุดถึงแค่ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้น
โดยเฉพาะตกประมาณช่วงตอนบนของภาคอีสานเบานะคะ
ส่วนภาคกลางวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงเช่นเดียวกันนะคะ
โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศจะตกช่วงประมาณบ่ายค่ะ
ขณะที่ภาคตะวันออกนะคะก็มีฝนเบานะคะ
แต่ว่าก็มีบางจุดที่ฝนหนักเช่นชนบุรีระยองด้วยเช่นเดียวกัน
ลงมาที่ภาคใต้วันนี้ตกไม่แพ้กับภาคเหนือ
มีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ส่วนฝั่งอันดามันเองนะคะก็ตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
โดยเฉพาะจังหวัดทางตอนใต้ค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นั้นนะคะ
ก็มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ช่วงเวลานี้หกโมงถึงเจ็ดโมงนี้นะคะ
ฝนตกแถวประเวทบางนาแล้วก็จะเคลื่อนไปแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามด้วย

ส่วนบ้านใครที่อาจจะไม่สะอาดนะคะ
หรือว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ไม่ ไม่ดีเนี่ย
อาจจะทำให้เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ไร้ก็ได้
ดูแลสุขภาพดูแลบ้านเรือนด้วยนะคะ
ว่าแล้วดิฉันต้องไปจัดการเจ้าตัวนี้แล้ว
ให้คนมาพ่นยาหน่อยละกันนะคะ